ไปที่อุตรดิษฐ์นะครับสามีของผู้ใหญ่บ้านไปชกหน้าแล้วไปแทงเขาด้วยนะ
เป็นนายกเล็กทุ่งยั้งที่รับแลฮะกลางงานศพเลย
คือปมปัญหามันอยู่ที่เรื่องของการไปตัดไม้สักตัดจริงไม่จริงครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านอันนี้คือเป็นการตั้งคำถามนะฮะ
นายเข็มชาติมั่นเจ๊กท่านนายกเทศมนตรีตะบนทุ่งยั้งอำเภอลับแลอุตรดิตถ์ครับ
เข้าพบพนักงานสอบสวนสพด่านแม่คำมันที่ลับแลไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
หลังจากถูกนายภัยทูลมูลขออภัยครับคำมูลปง
สามีของผู้ใหญ่บ้านไผลล้อมหมู่หนึ่งตะบนทุ่งยางต่อยเขาที่หน้าสองครั้ง
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยแทงเขาที่ร่างกายสองครั้งด้วยแต่หลบทันนะฮะ
ก็เลยแทงไม่โดนเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานศพของชาวบ้านที่สารา
ธรรมสังเวศวัดไผลล้อมครับนายเข็มชาติเนี่ยเล่าบอกว่าวันที่

คู่กรณีเดินมาจากคนเสื้อส้มเนี่ย
เดินมาแล้วมาพูดจา

ทำร้ายร่างกายเขาก่อน
แต่ผมก็รู้แล้วว่าถ้าเราทำเนี่ยมันก็ไม่ดีไง
ก็เลยเดินเดินหลบไป เดินหมุนออกมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชกสองครั้ง พอชกสองครั้งปุ๊บเขาก็ดึงมีดออกมาจาก
ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ตอนนี้ก็เข้ามาห้ามแล้วก็โทรแจ้งตำรวจฮะ
เขาก็เลยแจ้งความนายภัยทูลนะครับต่อพนักงานสอบสวนสามข้อหา
ก็พยายามฆ่าทำร้ายร่างกายแล้วพกอาวุธใช่ไหม
ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดกันว่ามาจากเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปตัดไม้สักในโรงเรียนวัดไผลล้อมต้นหนึ่ง
โดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
จนมีชาวบ้านไปแจ้งกับนายเข็มชาติ
นายภัยทูลไม่พอใจครับก็เลยโทรมาถามนายเข็มชาตินะฮะ
ว่าชาวบ้านชื่ออะไรคนแจ้งอะนะครับแล้วมีการพูดจาในทำนองข่มขู่กัน
นายปรัชญาเสิร์ชลือชาในอำเภอลับแลนะครับบอกว่า
ทราบเรื่องที่นายเข็มชาติถูกทำร้ายร่างกายแล้ว
เดี๋ยวจะไปพบแล้วไปคุยด้วยว่าเหตุการณ์มันขึ้นยังไง
จะไปถามถ่ายให้รู้เรื่องสาเหตุของการนำไปสู่การทำร้ายในครั้งนี้เนี่ย
ส่วนเรื่องการตัดไม้สักนะฮะคือตอนนี้เนี่ยข้อมูลยังไม่แน่ชัด
แต่เดี๋ยวจะตั้งกรรมการมาสอบสวนถ้ามีการตัดไม้สักจริง
จะต้องพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านทันที
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องรอผลการสอบสวนข้อที่จริงก่อนครับ